ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท
เจอกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งเสียหุยคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันก็กังวลเล็กน้อยนะครับ
จากว่ามีกรรมการหนึ่งท่านที่เป็นชาวอเมริกันนะครับ
แต่ว่าโอนสัญชาติมาจากเม็กซิกันครับ
ศึกมวยโลกซูเปอร์ฟลายนะครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลก
จะป้องกันแชมป์ทำศึกภาคสองกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกัน
เช้าวันพรุ่งนี้นะครับตามเวลาประเทศไทย
เสียหุยหรือว่าคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันโปรโมเตอร์ค่ายนครหลวงโปรโมชั่น
ได้เข้าร่วมประชุมกติกา การชกไฟต์นี้ต้องยึดกฎหมายมวยของรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ
ศรีสะเกษถูกวางให้เป็นต่อต้องขึ้นเวทีมุมน้ำเงิน
ขณะที่การชกใต้เข็มขัดโดยไม่ตั้งใจจะไม่ถูกตัดคะแนนครับ
แต่จะให้นักมวยที่บาดเจ็บมีเวลาพัก ห้า นาที
หากไม่สามารถชกต่อได้ก็จะถูกจับแพ้ทันที
หรือร้ายแรงถึงขั้นจับแพ้ฟาว
นอกจากนั้นการเกิดแผลแตกโดยหัวชนนะครับ
อย่างไรก็ตามเรื่องที่เสียหุยหวั่นใจคือ

ได้รับแจ้งมาว่าเป็นชาวอเมริกันและแคนาดา
แต่ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็คืออเลฮันโดรโลชินเป็นชาวเม็กซิกัน
ที่โอนสัญชาติมาเป็นอเมริกันนะครับ
เกรงว่าอาจจะตัดสินเอ็นเอียงไปทางเอสตราด้า
ดังนั้นเจ้าแหลมต้องชกด้วยฟอร์มที่สุดยอด
เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นครับ